คณะหมอลำการแสดงชุดนี้เขาถึงขั้นตัดเพาะกันแล้วนะว่า
คือมันทำไมต้องเป็นแบบนี้
เพราะว่าเป็นรถขนอุปกรณ์เวทีหมอลำ
ของวงดังด้วยนะคะแสงทองฟินแลนด์
เกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถบรรทุกพ่วง
คุณผู้ชมดูสภาพนะคะแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายด้วย
ค่ะนี่นะคะสักเวลาประมาณตีสี่ครึ่งเช้ามืดของวันนี้เลย
เป็นอุบัติเหตุรถขนอุปกรณ์ชุดการแสดงเครื่องดนตรีของคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงคันหนึ่งนะคะ อยู่บริเวณปากช่องตำบลคำนาดีที่อำเภอโพนแดงจังหวัด
พลทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มีรถหกล้อสีขาวเป็นกระบะทึบ
อย่างที่บอกว่าเขาขนพวกอุปกรณ์ชุดการแสดงเครื่องดนตรีของคณะหมอลำ
แสงทองฟินแลนด์ซึ่งชนไปเข้ากับท้ายรถบรรทุกพ่วงไม้สับ
คือไม้สับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นไม้ชิ้นเล็กหน่อย
คุณผู้ชมคือขนมาเต็มรถพ่วงคันนี้เลยนะคะ
ตัวพ่วงเนี่ยของรถบรรทุกเขาได้รับความเสียหายเล็กน้อย
แต่ว่าตัวรถกระบะหกล้อเนี่ยด้านหน้ารถเนี่ยพังยับ
และอย่างที่บอกว่ามีคนเสียชีวิตติดอยู่ข้างในด้วยนะคะ
อายุเพียงแค่สิบแปดปีทราบชื่อคือนายกลทรค่ะ
เป็นชาวจังหวัดยะโสธรแล้วคนขับก็ได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างแล้วช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพลทองที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ทางด้านคนขับรถบรรทุกพ่วงในหนึ่งค่ะ
อายุ สามสิบห้า ปีเขาเล่าแบบนี้
เขากำลังขับรถไปส่งไม้สับค่ะที่อำเภอกรรมราศัยที่กาลสิน
หลังจากนั้นเขาบอกจู่เนี่ยรถกระบะหกล้อนั่นแหละ
วิ่งตามหลังมาแล้วพุ่งชนท้ายรถเขาเลย เขาก็คาดว่าแบบนี้เป็นไปได้
คนขับอาจหลับในหรือเปล่าคนขับหกล้อเนี่ยทีนี้พอไปสอบถาม
คณะรถตู้เขาจะมีคณะรถตู้ที่วิ่งตามหลังมาเป็นขบวนด้วย
ก็ไปทราบแบบนี้ว่า รถคัน เกิดเหตุ เนี่ยแหละค่ะโอ้ได้ได้ได้ เยอะเลย
มันจะมีเครื่องดนตรีของคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์นี่แหละ
นะคะและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เลิกการแสดงตอนดึกคุณ
เลิกการแสดงมาตอนตีสองที่ตลาดคลองถมอำเภอนาแก่ที่นครพนม
จากนั้นต้องเดินทางต่อทันทีคือไม่ได้หยุดพักนะ
เดินทางต่อจะเข้ากรุงเทพจะมาแสดงต่อคืนนี้
แต่กลายเป็นมาเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางแบบนี้
ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นความเหนื่อยล้าด้วยหรือเปล่าเนอะ
ของคนขับนะแล้วก็เลยทำให้เขาเกิดอาการหลับใน
พอขับมาดีตรงก็มาชนท้ายกันกับรถบรรทุกพ่วงแบบนั้น
พักผ่อนน้อยด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของหมอลำแพรวแสงทองครับ
เธอก็มีการโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก เธอบอกเลยว่า
คือหมดแรงเหมือนกันนะคือเกิดขึ้นอีกแล้ว
แล้วครั้งนี้หนักมากบีบหัวใจมาก
ใช่ ค่ะ นี่คือโพสต์ เฟซบุ๊ก ของเธอฮะ

ทำไมต้องมาเกิดเหตุแบบนี้แขนขาหลอย
หลอยคือแบบหมดเรี่ยวหมดแรงเลย
อยากจะเลิกเดินสายแล้วคือหนึ่งชีวิตต้องมาจบ
เพราะการเดินสายเสียใจจุกหัวใจสลายฮะ
ก็รักและผูกพันกันในวงนะฮะในคณะหมอลำเนี่ยเสียใจด้วยจริงๆนะครับ
ช่วงนี้หลายพื้นที่จะมีงานหมอลำมีงานแสดงเยอะทีเดียว
แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นกันตอนดึกแล้วไปเลิกนู่นค่อนสว่าง

คือจะบอกอย่างนี้นะคุณคิงคือถ้าเป็นไปได้เราเข้าใจนะ
โดยเฉพาะคณะหมอลำที่เขาเป็นคณะใหญ่
การแสดงเขาอาจจะถูกอัดแน่นเป็นตารางมา

เป็นไปได้มันอาจจะต้องมีช่วงเวลาไหม
ที่จะให้ทีมงานได้ทำการพักผ่อนร่างกายหรือมีการสลับกันขับรถ
โดยเฉพาะคนขับรถเนี่ยคือคนที่สำคัญมาก

แล้วก็เดี๋ยวรอตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดที่แท้จริงนะฮะ